มาต่อที่เหตุสะเทือนขวัญกลางกรุงมอสโกของรัสเซียนะครับพี่เลี้ยงเด็ก

ของรัสเซียนะครับ โดยจากภาพจะเผยให้เห็นว่าสตรีสวมชุดสีดำรายนี้กำลัง
แกว่งศีรษะของเด็กหญิงอายุประมาณสามขวบไปมานะครับก่อนจะตะโกนว่าเธอนั้น
เป็นผู้ตัดคอเด็กคนนี้และเธอยังเป็นผู้ก่อการร้ายที่รอพีชีพในวัน
สิ้นโลก โดยเหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนจำนวนมาก
ขณะที่ตำรวจรัสเซียต้องใช้เวลานานเกือบชั่วโมงในการบุกจับสตรี
รายนี้เนื่องจากกังวลว่าเธอนั้นอาจจะพกระเบิดฆ่าตัวตายเพื่อก่อเหตุ
กนาฏกรรมซ้ำอีกนะครับ ทั้งนี้สถานการณ์ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้า
เด็กกับครอบครัวผู้เคาะร้ายมาได้สองปีกว่า
ก่อนจะรอจังหวะในช่วงที่พ่อแม่ของเด็กไม่อยู่บ้าน
ก่อเหตุฆ่าปาดคอเด็กหญิงและเผาร่างเด็กในห้องพัก

ขณะที่ความคืบหน้าในการสืบสวนเพิ่มเติม

พี่เลี้ยงรายนี้มีอาการเมายาเสพติด

พ่อและแม่ของเด็กปฏิบัติกับพี่เลี้ยงหญิงรายนี้

ส่วนทางด้านคณะกรรมการตำรวจสอบสวนมอสโก

ได้นำสตรีชาวอุสเบกิสถานรายนี้

รับรู้ถึงการกระทำที่โหดเยี่ยมของตัวเธอเองหรือไม่ครับ